รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

แล้วคุณบอกอุ้ยเหม็นเหม็นไม่เอาเหม็นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยผมไม่เคยท

เป็นเช้าให้ไป๕๐๐๐

พัน โอ้โหทำไมให้เขาเยอะแยะ

ผมไปทำธุรกิจอยู่ที่อัฟกานิสถาน เห รอ โอ้โหไปทำอะไรอะ

น้ำมันน้ำมันน้ำมันก๊าซ

เอาเถอะลุงผ่อนคลายครับ เฮ้ยเดี๋ยว

ผมมาหาคนที่ให้ขนมผมกินวันนั้นนะครับ
แล้วที่เข็นไปเป็นรถเลย ใช่ครับ
ตอนแรกมาขอตังค์ ครับ อะ

เหม็น ใครอะ น้อง
ครับผมไม่ได้อาบน้ำมาปีเดียวเหม็นเหรอครับ
ไม่ไม่พี่บอลพี่บอลไม่ได้เหม็นเขาหรอก
พอดีเจ๊ตด มาขอทาน
ไปขอที่อื่นไอ้น้องวันนี้ยังไม่มีลูกค้าเลย
พี่ทำบุญทำบุญทำบุญทำทานกับคนยากคนจนหน่อยครับ
ไม่มีลูกค้าเงินเดือนก็ไม่ออกจะเอาตังค์ที่ไหนให้เองวะ
ระวังขโมย ของนะเก็บดี นี่ผมยังไม่ได้กินข้าว เลยนะเนี่ย

ไอ้ไอ้ไอ้บอลบอลบอล น้ำใจมีไหม
เอ้ย ไปไปไปไปทำตัวเหมือนคนจนที่อื่นไปเลย
เขาบอกว่าอันความเมตตากรุณาปาณีจะมีใครบังคับก็หาไม่
มันกลับเนี่ยมึงเอาตายเลย ไอ้
นี่คน คนมีธรรมะในจิตใจ
ไอ้น้องยังไม่ได้กินอะไรเลย ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ
คืออะไรอะ ให้อะไรให้อะไรฮะ
ให้ไงแบ่งปันเออ แบ่งปันอะไรมั่ง
รถเข็น เออเตียงผู้ป่วย เออแล้วก็ walker ช่วยเดิน อ่า อ่า

ให้ใครให้แม่ยายกูเนี่ย
เนี่ยจิตใจหล่อมากเอ็งอยากได้อะไรอยากกินอะไร
เอาเลยเดี๋ยวเก็บตังค์ที่ผม
เฮ้ย จริงเหรอครับพี่ เฮ้ย

สิบบาท เออ นี่ อาบน้ำเอาอาบน้ำมา
เออเอาไปหมด ได้ได้ได้ได้ได้ นี่ เอาไป
ช่วย เอ็งช่วยเขาเหรอ ให้น้องแป้ง
นี่มันโ ถเองเนี่ยมันสุดยอด เลยอะโอเค
เอาไปขอบคุณเขาซะเข้าใจดีอะ ดีมาก
ไหร่กันเชียว วะ อะ นะเบิร์ดนะเบิร์ดเขาไปแล้วนะ
เห็นไหมเขาไม่ได้มาอยู่กับเราทั้งชีวิต
เขาแค่มาขอของกินนิดหน่อยแล้วเขาก็ไป อ่า
คิดเงินมาเลย คิดแล้วเรียบร้อย
เท่าไหร่ ก็มีเขาก็ขนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไป
กินได้ประมาณห้าปีที่เขาขนไปเมื่อกี้นะ
แล้วก็ขนจอทีวีไปด้วยแล้วก็ขนน้ำไป
คิดว่ากินแล้วก็อาบได้อีกประมาณสิบปี
ทั้งหมดเลยดิลุกขึ้นมาอะสามล้าน เท่าไหร่

เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น คือเอางี้
ใจเย็น โดนหักเงินเดือนตั้งครึ่งปี ใจเย็น

คุณเป็นคนบอกจะเอาอะไรเอาไปให้หมดเลย

เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดิครับ ใจเย็นพี่เบิร์ด

ตอบแทนคือว่าวันนั้นคุณมีน้ำใจมาก

ไปที่แบงค์บอกขอเบิกเบิกเงินสิบล้าน

ถ้าคุณจะเบิกสิบล้านคุณไม่มีเงินฝากในแบงก์ก่อนนะ
เฮ้ยเอาดีๆนะไอ้น้อง

พาไปทานอาหาร เดี๋ยวไป ทานอาหาร

ไปปักธงชัยกินเป็ดปักชำดีกว่า

แกบอกเหม็น เจ๊ไล่ออกจากร้าน

ใช่ครับใช่ผมจำคุณได้คุณมีพระคุณกับผมมากเลย
น้องจะพาพี่ไปเลี้ยงไอ้น้องมีตังค์เยอะป่ะล่ะ

ชักไม่ดีแล้ว

ก็ถ้าร้านดีนะราคาแบบมาตรฐานสมเหตุสมผล
ก็มีอยู่ร้านหนึ่งร้านสีฟ้าร้าน นี้อร่อย อะเขาบอ กว่า โลโก้เขาบอกอยู่แล้วว่าสีฟ้าเวลาหิว นี่ สีฟ้าสี ฟ้า เวลาหิว ถูก เออแต่ว่าเมนูอาหารจากร้านสีฟ้าเมนูไหนราคา ถูก ที่สุด ถูก ที่สุด ใคร
รู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านสีฟ้าสาม
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ข้าวดอกมะขามผัดคั่วกลิ้งกุ้ง
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
ข้าวอบขาหมู
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
และผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ
บอกได้เลยว่าเธอเป็นนางแบบสาวขายาวเรียว

นางแบบเต้นได้ไหมคะโยกได้นิดนึงไหมคะ

นางแบบเหรอพี่เป๊กเองก็เคยเป็นนางแบบนะ
เดินตั้งแต่กรุงเทพถึงเชียงใหม่เลยอะ
จะเป็นการเดินที่ยาวไกลมากนะคะ

เฟซก็มีพริตตี้ก็ทำค่ะ แล้วก็แดนเซอร์ก็ทำ
พิตตี้ด้วยนางแบบด้วยเดินแบบด้วยถ่ายแบบด้วย
แล้วแต่ใครจะจ้างไปทำอะไรทำได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ทำงานเก่งแบบนี้ช้อปปิ้งเก่งไหมคะ?

ไม่ค่อยเก่งเหรอ เอ๊ะดูจากทรงแล้วเหมือนเป็นนักช้อปปิ้งตัวยงเหมือนกันนะใช่ค่ะ
ใช่แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปไหนเลยค่ะพี่เป
จะเป็นคนที่แบบนานทีซื้อก็จะซื้อทีเดียวเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะไม่ค่อยได้แบบว่างแล้วไปว่างแล้วไปอะไรอย่างนี้
กินของใช้ของกระจุกของกระจิ๊ก
บ้างค่ะ แต่ว่าก็น้อยบ้างมาก ค่ะ อ่า
วันนี้ไม่รู้ว่าโจทย์ของคุณนุษย์นะคะนางแบบสาวสวยของเราจะได้เป็นอะไร
งั้นเราเข้าสู่การแข่งขันกันเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และโจทย์คำถามบอกได้เลยว่าบันเทิงมากอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

พี่นุ้ย พี่เชื่อผมนะ ไปขายมอไซค์ขายเสื้อวินทิ้งซะ เออ
เพราะวันๆผมไม่เห็นพี่ขับไปไหนมาไหน
พี่นั่งอยู่แต่ร้านอยู่กับพวกผมเนี่ย

ก็ไปนู่นไปนี่เพราะว่ารถในกรุงเทพมันติดไง

อันนั้นอันนั้นเขาเต้นหรือว่าเขาเป็นผีตะโขนนะ ถ้าเต้นนี่นะเป๊กเป๊กมี

ใครอะ เจ๊ บอก เลยเต้นดีมากแล้วก็สวยหน้าตาดีด้วย

ไม่ใช่ สาวสวยเหมือนเป๊กไม่ใช่สเปคหนุย อะไร อ้าวแล้ว

ตบปากแตกเดี๋ยวพี่เขาไม่ได้ยินเข้าเดี๋ยวหาว่าบอก โอ้ อ๋อ เฮ้ยนี่ นุชใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยทำไมรู้อะ พี่รู้จักได้ไงวะ

อง เออ โธ่

หน้าอย่างนี้จะให้ไปตามจีบเขาเมื่อไหร่จะได้กิน
เออ เออ

เอางี้เอางี้

เอาเบอร์รองเท้าไปเขาใส่อะไรจะได้ซื้อมาให้เขา

เฮ้ยวันนี้โอ้โหพี่สงสัยขับมอไซค์คนเดียวแล้ว
ไมอะ พี่ตรงพี่ตีไปไหนก็ ไม่รู้ พี่ เองสิ
ก็แคบนิดหน่อยเอง

มันเกี่ยวว่ามึงมีปัญญาไปซื้อเองหรือเปล่า
จะมาขอยืมชาวบ้านชาวช่องเขาไอ้ตี

เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไม่แค่นิดนิดหน่อยหน่อยทำเป็นหวง
และทีทีเวลาของของผมเนี่ยผมเคยห่วงไหม

ลงมานี่ ไม่ทำไมทำไมต้องไปกับมึง

ก็ได้กูได้หมดแหละ ได้

ไหมล่ะ เอาดิ เอาอยู่แล้ว

อยู่แล้ว

อย่าอย่าผลักอย่าแตะตัวพูดก็พูดก็คุยกันธรรมดา
อย่าสัมผัสน้องพี่ไม่ชอบ

พอกูไม่ให้ พอกูไม่ให้มันขึ้นขึ้นเว้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมจะบอกพี่ลงนะพี่ลงโตแล้วนะแล้วมาทะเลาะ
กันเหมือนเด็กข้างถนนแบบเนี้ยถ้าทำอย่างนี้ อะไร อะไร อะไร เก็บดิเก็บดิอะไรอะไร อะไรของในร้าน แล้ว ละลานละลาน ได้หมดแหละ ทำเป็นอย่าคิดว่าตัวเองแหมจะมาแบบว่าวิ่งวิ่ง
แล้วจะมามาพังงาดกับคนอื่นมันไม่ได้พี่ เฮ้ยให้

วิ่งขอนักข่าวไปเห็นเลี้ยวขึ้นรถตู้

อะไร
นี่ทำเป็นนักเลงข้างถนนไม่ได้

เอาไหมต่อยกันไหมใส่นวมใส่กางเกงมวยต่อยกันเอาไหม
เฮ้ย คนอย่างพี่เหรอจะมีไม่เอา

นี่ไม่รู้จักนี่นี่นักมวยเก่านี่

นี่ตอนต่อยมวยชื่อตลกมาก

บอกไอ้นั่นด้วยอย่าส่งอะไรให้กูเร็ว

ผมอยู่ฝั่งพี่ ผมมั่นใจพี่แข็งแรง
ตี ไม่เคยมีใครมาลบเหลี่ยมพี่แบบนี้

ผมเป็น พี่เลี้ยงพี่ สมัยเด็กๆนี่ต่อยคนหน้าขาดมาแล้วด้วย

ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวตอนท้าย พี่ขยี้ โอเค มาเลยไม่กลัวหรอก เว้ย ให้โอกาสคิดก่อนโอเค ไปเอาไปใส่ ได้ เอาซิ

การให้บอลดูแลพี่ลง พี่ตี นี่ฮาฮาเอาฮาฮา

เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปยากอะไรอะ
วะ นี่ไงไขว้มืออย่างนี้แป๊บ
นี่ เงาเงาเงา

ยังใส่มงคลก่อนใส่มงคลก่อน

เอาเลย พี่ตีนะมาเลย
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
เข้าสู่เวทีมวยลุมพี่หน่อย

โดยผมสมิงเขียว สมิงขาว
เป็นผู้บรรยายการชกของนักมวยทั้งคู่
ระหว่างนอนแน่สิทธิ์เจ้าแม่นอนนานฝ่ายน้ำเงิน และฝ่ายน้ำแดง แดงแดงแดง ทำงานที่นี่มานานยังลูกทำงานที่นี่มานาน สองเดือนแล้วนะ สองเดือนแล้วพี่ พี่มาบ่อยนะ มาบ่อยเหรอ ห้องข้าง ก็คือแบบว่านานๆมาทีอะ เออ
พี่จตุรงค์มาพี่ พี่จตุรงค์มา ข้างๆจตุรงค์เคยมา ไฟแดงหลุงหนิงตุ้ง

เล่าประวัติหมายถึงประวัติประวัตินักมวย นักมวยฝ่ายแดง
ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้
โลสามขีด

ปัจจุบันนี้ยังโสด

อยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
พ่อแม่เสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็ก

พ่อยังอยู่พ่อไปวิ่งกับพี่ตูนด้วยสิบสองกิโล
มวย ฝ่ายน้ำเงิน
นอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนาน
ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ ร้อยยี่สิบ

ชกมวยครั้งนี้เป็นครั้งแรก

ล่าสุดมีธุรกิจไอติมทอด
พร้อมด้วยรถยนต์มือสองอีกหนึ่งคัน

ทั้งคู่มองหน้ากัน

ลุกก่อน ลุก

หน่อย เออคืออย่างนี้
เดี๋ยวรองเท้ารองเท้าทำไมไม่ใส่อะ

ของเราหาย กูเอามา

ขอบคุณไทยรัฐทีวีให้การถ่ายทอดสดนะ
กดเลข สามสิบสอง เชิญพี่เลี้ยงถอดมงคล อ่า

ถึงครูบาอาจารย์นะ

อ๋อ ถ้า

เพื่อความปลอดภัย อะไรอะ เออกรรมการครับฟันยางให้มันไม่เข้าร่องอะ มันต้องมีร่องพอเข้าไปปั๊บมันกึกเลยอะ

ตะแดะ นี่
นี่แอน
กรอบล่างแต่ ครับผม น้องๆมาเดินถือป้าย

กับการแข่งขันตอนนี้พบกับผู้สนับสนุนรายการ

ของมัน กลมพบกับโฆษณา
หมูหันก็ต้องที่ครัวลุง ดอบ ดอ ลุงดอถึงก่อน ลุงดออะไรกว่าปะ หมูหันต้องที่ครัวลุง ลุงดอ
ลง ลง หมูหันตั้งที่ครัวลง มึงไม่ต้องลงมึงหมุนอย่างเดียว

ขอบคุณไทยรัฐทีวีอีกครั้งหนึ่งให้การถ่ายทอดสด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

เสียงระคังไม่ใช่รถไอศครีมนะครับนคร
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อร้านของเราต้องเปลี่ยนเป็นเวทีมวย
ช่วงหน้ากลับมาพบกับยกที่หนึ่ง
จะสนุกแค่ไหนพักสักครู่เดียว